เอามาดูเรื่องของปัญหาเพื่อนบ้านกันหน่อย
คุณผู้ชมมีปัญหาเพื่อนบ้านอะไรบ้างส่งกัน

คือคุณป้าท่านหนึ่งนะคะเป็นคุณป้าใจดีแหละค่ะ
มักจะเอาอาหารมาให้สุนัขจรจัด

ทำไมต้องเอามาให้ตรงหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน

มาฉี่ราดหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน

เวลามันจะอึจะฉี่มันก็อึตรงนี้

เพราะมันส่งกลิ่นนะคะมันรบกวนกัน
แต่หลังจากที่มีการพูดคุยกัน

เทศบาลจะต้องเข้ามาเคลียร์ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านจันกระจ่าง
ซอยสามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปเจอกับคุณป้าที่มีปากเสียงกับหนุ่มเพื่อนบ้าน
คุณป้าชื่อคุณป้าสุนะคะอายุหกสิบห้าปี
คุณป้ายอมรับว่าเป็นคนให้อาหารสุนัข
แต่ไม่ได้เอามาให้คนเดียวคนอื่นเขาก็ให้
และอ้างว่าส่วนใหญ่ป้าเอาไปให้ตามป่า

มันไปอึที่หน้าบ้านเพื่อนบ้านตอนไหน

เจ้าของบ้านก็เรียกคุณป้ามาดู

ตรงนี้ป้าเอาอาหารไปให้ไกลได้ไหม

กับทีมข่าวของเราบอกเอาไปให้ในป่า
นี่ลองฟังได้ไหมนิดเดียวนิดเดียว
เอาเสียงขึ้นหน่อยฮะ นี่คือมีแค่ป้าสองคนเนี่ยแหละ บ้า นี่คือปุ๋ยก็ให้ตอนเช้า แต่ไอ้หนูนี่ให้ตอนเย็นแต่ป้าเพิ่งเอาเศษอาหารจากที่เขาเหลือเนี่ยมาให้แค่นั้นเองพอดีเห็นไอ้ตัวด่างมันป่วยแค่นั้นเองเธออย่ามาบ่นป้าแล้วก็จะบอกที่ด้วยนะเธอพูดแบบนี้ไม่สวย ป้าทำก็ป้าทำทานป้าก็ทำทานส่วนหมาจะขี่แล้วเธอก็บอกเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเก็บก็บอกแล้ว ไม่สวยอะไรป้า

ขึ้นมึงขึ้นกูกันแล้วนะ
ด่ากันแล้วอีแก่อะไรอย่างนี้ขอโทษคุณผู้ชมคือเขาด่ากันแบบนี้จริงนะฮะ
นี่กลายเป็นประเด็นแหละครับทีนี้ทีมข่าวเราต้องไปฟังทั้งสองฟังความสองด้านนะ

ค่ะคุณป้าสุนี่ย้ำแล้วนะคะบอกว่าเอาไปให้แถวป่า
ไม่ได้เอาไปวางไว้ที่หน้าบ้านของใครในหมู่บ้านเนี่ย
แต่ตรงนี้มันก็มีรอยให้อาหารหมานะ

อ่าแล้วก็เห็นแว๊บเมื่อสักครู่นี้นะคะน้องหมาเขาก็มายืนรอคุณป้าค่ะ
ชะโงกหน้าดูแล้วเฮ้ยทำอะไรกันอะ
อันนี้คุณป้าชี้แจงแบบนี้นะคะ
แล้วคุณป้าก็บอกว่าที่เอาอาหารไปให้เพราะสงสาร
สุนัขแถวนี้มันเป็นสุนัขจรจัดมันถูกทอดทิ้ง
เอาอาหารมาให้เอายารักษามาให้
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับชาวบ้านคนอื่น
เพราะหลายคนเข้าใจยกเว้นตะหนุ่มคนนี้
คุณป้าบอกแบบนี้
เอาฟังความจากคุณป้าแล้วไปฟังความจากคู่กรณี
ซึ่งเป็นนุ่มที่ถ่ายคลิปกันหน่อย
ชื่อว่าคุณสารวุฒิศรีนามหวดค่ะอายุยี่สิบสี่ปี
เขายืนยันว่าวันเกิดเหตุเจอคุณป้าคนนี้คุณป้าสุ
ขี่รถจักรยานยนต์เอาอาหารมาให้สุนัข
ก็เลยตัดสินใจบอกให้ป้าน่ะเก็บอึที่มันอยู่หน้าบ้านตัวเองไปด้วย

แต่ป้าอ้างว่าให้อาหารเป็นครั้งแรกนะ

ตอนแรกที่คุยกันคุณป้าบอกว่าเอาอาหารมาให้เป็นครั้งแรกนะ
แต่เขายืนยันว่าไม่ใช่หรอกป้าผมเคยเห็นหลายครั้งแล้ว

ค่ะ
ผมก็ถามเขาดีแหละว่าแบบป้า รักหมาใช่ไหมอะไรอย่างนี้
รบกวนเก็บขี้หมาให้ผมด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้อยู่เขาก็แบบพูดมาว่าแบบเออเดี๋ยวมีคนมาเก็บนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

ส่วนใหญ่มันจะยังไม่เคยขี้หน้าบ้านผมมันจะขี้ข้างบ้าน
คือข้างบ้านมันจะแต่ก่อนมันจะเป็นป่าแบบย่าสูงขึ้นมาหน่อยประมาณหัวเข่าอะไรอย่างนี้
คือผมอะเอาย่าออกหมดแล้วแล้วลงต้นไม้แล้วทีนี้พอมันเห็นขี้เยอะแล้วผมแบบ
กลิ่นมันก็ออกมาพี่แล้วผมแบบหงุดหงิดมาก
จริงถ้ารักหมาก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลย
คือถ้ารักจริงก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านเพราะว่ามันเป็นปัญหาสำหรับผม
คือถ้าจะเป็นนักบุญแต่ว่าเป็นคนใจบุญแต่ว่ามีปัญหากับคนอื่น
คือแบบมาสร้างปัญหาให้คนอื่นมันไม่ได้เรียกว่านักบุญดีกว่าพี่
ไม่เรียกว่าคนใจบุญดีกว่าเพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นจริง
ไปให้ทำไมก็มีคนให้ อ๋อ ถามจะให้ไหมนอกจากจะมีอาจจะมีเศษอาหารหรืออะไรอะ
อาจจะไปให้เขาก็มีกระป๋องเดี๋ยวพาไปดูเขามีกระมังของเขาก็มีเขตของเขา
ไม่ได้แถวบ้านมันคนละที่อันนี้คนมันหาเรื่องไงก็บ้านมันมีขี้หมาข้างบ้านไง
เรื่องแค่นี้เอง เรื่องขี่หมาข้างบ้าน ข้างบ้านซึ่งเป็นเรียกอะไรติดกับถนนสาธารณะ
ซึ่งซึ่งมีต้นไม้อยู่มึงก็ต้องออกมาดูตอนเช้าว่าใครก็พาหมามาเดินขี้แล้วบอกกับเขาเอง
ที่ป้าให้ส่วนมากให้ตามป่า ไม่มีตามบ้านคน ไม่เคยให้ตามบ้านคนเลย
ทีนี้เรื่องนี้นะคะก่อนที่จะมาแก้ว่าคุณป้าเนี่ยจะหยุดให้อาหารและหนุ่มคนนี้เขาจะยอมหรือเปล่า
รองนายกเทศบาลเมืองท่าช้างลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ไขปัญหานี้ให้เอาแบบจริงจังเลยนะ

อย่าให้อาหารสุนัขบริเวณนี้อีก
ส่วนสุนัขจรจัดที่เขาเคยชินมากินอาหารแถวนี้แล้วทำยังไง

เอาไปที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดชั่วคราวของเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ต่อไป

ถ้าเกิดว่าหมาจรจัดมันไปกัดชาวบ้านเนี่ย

เพราะเดี๋ยวคุณป้าก็จะบอกว่าป้าไม่ใช่เป็นเจ้าของหมาอีก